เรื่องของโควิดสิบเก้าเรายังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
เชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอฟังสบคแถลงทุกวันเลย
ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่มีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด รายด้วยกันนะคะ
ที่น่าสังเกตก็คือว่าเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยสามสิบเจ็ดราย
แล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อชาวแรงงานต่างด้าวเนี่ยสามสิบห้าราย
คือผู้ติดเชื้อในประเทศเราเนี่ยแซงผู้ติดเชื้อแรงงานต่างด้าวแล้วนะคะ
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศอีกเก้ารายค่ะ คือทั้งหมดเนี่ยถ้าดูจากสามสิบเจ็ดกับสามสิบห้านี่ก็คือติดเชื้อในประเทศนี่แหละ
ใช่ค่ะ แต่หลายวันที่ผ่านมาการติดเชื้อในประเทศเนี่ยจะพบมากจากกลุ่มแรงงานต่างด้าว
ที่มีการตรวจสอบหลังมีการระบาดระลอกนี้จากตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าดูผู้ติดเชื้อในประเทศที่เชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบหก รายด้วยกันสำหรับระลอกเอ่อ
รอบใหม่นี้วันนี้เนี่ยนะคะมีที่จังหวัดเลยหนึ่งรายปทุมธานีสองรายราชบุรีหนึ่งราย
ส่วนที่อยู่ระหว่างสอบสวนโรคเนี่ยมีสิบเอ็ดรายก็กระจายอยู่ที่กระบี่สงขลาแล้วก็สมุทรสงครามนะคะ
ตัวเลขคนไทยที่ตรวจพบมีมากกว่าแรงงานแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในกลุ่มของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งก็เป็นจังหวัดตั้งต้น

ที่ติดในประเทศไทยก็จะมีสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งก็คือที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นหลักนะฮะ ในจำนวนนี้ก็จะมีอยู่ สามสิบเจ็ด รายนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการค้นหาเชิงรุกในชุมชนสืบเนื่องจากการระบาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เริ่มต้นที่ ตลาดกลางกุ้ง
จังหวัดสมุทรสาคร ก็ทำให้มีการสอบสวน แล้วก็ติดตามสถานการณ์ผู้สัมผัสนะครับ ในขณะนี้ก็มีการไปตรวจหลายชุมชนแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีผลตรวจเพิ่มออกมาอีก สามสิบห้า รายนะครับ ก็ทำให้ในวันนี้นะครับมี ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทย
รายงาน แปดสิบเอ็ด รายนะครับ ซึ่งผู้ติดเชื้อที่มีประวัติเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้ง
จังหวัดสมุทรสาครวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามสิบสองจังหวัดนะคะ
ค่ะที่เราขึ้นให้ตามนี้เลยเกือบครึ่งประเทศเหมือนกันนะประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ก็เนี่ยค่ะที่กระจายไปตามจังหวัดต่าง
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็พูดถึงความคืบหน้าเรื่องผลการรักษาผู้ป่วยในกลุ่มแรก
จากตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครแปดรายนะคะ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครห้าราย
โรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์สามราย
ผลการรักษาอาการดีขึ้นจนเป็นที่น่าพอใจค่ะ
โดยเฉพาะผู้ป่วยรายหนึ่งที่ตอนแรกทุกคนเป็นห่วงกันมาก

ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอายุเก้าสิบห้าปีเป็นกลุ่มเสี่ยงเลย
แล้วตอนนั้นเขาดูแลคุณแม่อยู่คุณแม่ก็ติดไปด้วย
ใช่ค่ะแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็ยังคงรักษาโรคประจำตัวภาวะติดเตียงของผู้ป่วยอยู่
ก็ถือว่าโล่งใจไปได้
ส่วนผู้ป่วยรายอื่นก็อาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกรายค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าพ้นระยะปลอดภัยจากการแพร่โรค สิบ วัน
ก็จะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้นะคะ
แล้วก็มีรายงานออกมาบอกว่าที่จังหวัดนครปฐม
มีผู้ติดเชื้อสองรายค่ะเป็นการแถลงจากทางการด้วย
หรือวัดเจริญราชบำรุงนะคะ
เบื้องต้นทางวัดออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าผู้ป่วยรายนี้
ที่นครปฐมเนี่ยไม่ได้มาจับกุ้งที่วัดก็คือไม่ได้มาที่วัด
เพราะว่าที่วัดเองเนี่ยไม่ได้มีบ่อกุ้งตามไทม์ไลน์ที่เขาเขียนไว้
เขาบอกว่าก็เดินทางไปจับกุ้งที่วัดนี้ครับทางวัดบอกไม่มี
เพราะว่าที่วัดเองไม่ได้มีบ่อกุ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มาที่วัด
ก็เลยอยากจะชี้แจงไม่ให้ประชาชนตกใจนะคะ
ยังคงสามารถมาที่วัดเจริญราชบำรุงได้เข้าทำกิจทางศาสนาได้ตามปกตินะคะ
วัดพงนกก็อยู่ที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่สมุทรสาครในตอนนี้เนี่ยคือต้องยอมรับว่า
เรื่องของการแพร่ระบาดระลอกใหม่เนี่ยมันก็มีศูนย์กลางอยู่ที่ตลาดกลางกุ้ง
ที่สมุทรสาครนะฮะ ก็มีการปิดพื้นที่ในพื้นที่เสี่ยงต่าง
เฉพาะตลาดกลางกุ้งแล้วก็จะต้องมีการตรวจคัดกรองนะฮะ
โดยเฉพาะผู้ป่วยเมื่อผู้ป่วยมีอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องมีการตั้งพื้นที่ที่จะเป็นโรงพยาบาลสนาม
ขึ้นมาดูแลผู้ป่วยหรือว่ารักษาพยาบาลรับอาการในเบื้องต้นนะครับ
มาตรการของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะฮะนอกจากจะกันพื้นที่ตลาดกลางกุ้ง
เพื่อใช้เป็นสถานที่กักตัวผู้ติดเชื้อแล้วก็พักอาศัยอยู่ภายในพื้นที่เนี่ย
จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครอบครัวนะครับ
ถ้าคิดเป็นประชากรเนี่ยก็ราวๆ สองพันแปดร้อย คนห้ามเข้าออกเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ตอนนี้ก็กักตัวกันมากักพื้นที่กันมาได้หลายวันแล้ว
นะครับหรืออาจจะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคยังได้ปรับพื้นที่ส่วนหน้า
ของตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
ก็อย่างภาพที่ท่านเห็นเลยนะครับโรงพยาบาลสนามตลาดกลางกุ้ง
เพื่อรองรับผู้ป่วยที่อยู่ด้านใน เมื่อตรวจคัดกรองและพบติดเชื้อโควิดสิบเก้า ค่ะ
ก็ส่งมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มอบหมายให้โรงพยาบาลบำราชนราดูนเนี่ย
มารับผิดชอบดูแลโรงพยาบาลสนามตรงจุดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยที่อยู่ที่ตลาดกลางกุ้งนะครับตอนนี้นะครับ
แบ่งเป็นสองส่วนนะฮะมีทั้งผู้ป่วยในนะ
กับผู้ป่วยนอกนะครับมีเตียงรองรับอยู่ตอนนี้สี่สิบเตียง
ยืนยันว่าศักยภาพเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นโรงพยาบาลสนาม
แต่มีศักยภาพเทียบเท่ากับโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กได้เลย ค่ะ
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ก็จะทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งคนไข้ในคนไข้นอกนะครับ
มีอาการที่ไม่หนักมากที่มารักษาเนี่ยร้อยกว่าคนแล้วนะครับ
ก็พบว่ามีหนักอยู่สองคนนะฮะก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้ว
อาการไม่หนักก็ตรวจรักษาตรงนี้แล้วก็ให้กลับไปที่ที่พักของตนนะฮะ
ถ้าไม่มีไข้นะถ้ามีไข้ก็นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ
โซนเอาไว้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แบ่งเป็นโซนคนไข้อยู่สามระดับนะครับคนไข้ที่มีอาการมากกว่าปกติทั่วไป
จะอยู่โซนหน้าใกล้กับเคาน์เตอร์พยาบาลเขาก็จะมีอุปกรณ์พวกออกซิเจน
มีเตียงสามารถปรับระดับอะไรพวกนี้ได้จะได้ใกล้ชิดกับคุณหมอแล้วก็พยาบาลในการดูแล
มีโซนที่ภายในจะเป็นผู้ติดเชื้อโควิดแล้วอันนี้ก็ต้องดูแลอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
อีกโซนหนึ่งก็เป็นโซนปลอดเชื้อ ผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อ ก็จะให้อยู่ในโซนอยู่เหนือลม
ยังมีการสร้างจิตอาสาต่างด้าวอีกประมาณร้อยคน เพื่อเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดูแลผู้ที่อยู่ด้านใน
ในการตรวจคัดกรองโรคแล้วก็ดูแลเรื่องราวของการควบคุมโรคต่างนะครับ
ซึ่งประเด็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุวุ่นวายขึ้น
ตรงมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาคร
คือก็จะมีการตั้งโรงพยาบาลสนามตรงนั้นแหละ
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยพอเขารู้ข่าวเขาก็เลยมารวมตัวกันคัดค้าน
บอกว่าไม่อยากให้เอาคนไข้ที่ติดโควิดสิบเก้ามาอยู่ตรงนี้
เพราะกลัวว่ามันจะเป็นการแพร่ระบาดเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ชุมชน
ใช่ค่ะเป็นภาพเมื่อวานนะคะก็ชุลมุนเล็กน้อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ทหารที่เขาเอาอุปกรณ์เอาเตียงจะเข้าพื้นที่
ก็เลยจะต้องถอยไปก่อนนะคะ
นี่แหละค่ะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อวานเมื่อวานนี้สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องยอมถอยก่อน
ของที่ขนมาก็ขนกลับนะคะวันนี้ค่ะเราส่งผู้สื่อข่าวไปติดตามความคืบหน้าลงพื้นที่ไปตรงนี้นะคะ
ก็ยังเป็นอาคารปกติอยู่ยังไม่ได้มีการก่อตั้งโรงพยาบาลสนามแต่อย่างใดนะคะ
เราไปถามนายวันเฉลิมกิจพ่อค้า
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย
ว่าเออเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าหลังจากที่ชาวบ้านเข้ามาคัดค้าน
ก็มีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาด
คือจังหวะที่เขาจะมาตั้งโรงพยาบาลสนาม

ชาวบ้านก็เลยไปถามว่าเอ๊ะมาทำความสะอาดอะไร

พอรู้ว่าเขาจะทำตรงนี้เป็นโรงพยาบาลสนาม
จะเอาผู้ป่วยที่ติดโควิดสิบเก้ามารักษาตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็เลยเหมือนกับไม่พอใจ
นะคะแล้วก็รวมตัวการประท้วงไม่ให้เข้ามาคัดค้าน

ก็ไม่มีคันไหนได้เข้ามหาวิทยาลัยเลย
ผลสรุปก็คือประชาชนไม่ยอมรับค่ะ

คือคงจะตั้งโรงพยาบาลสนามที่นี่ไม่ได้

เขาบอกว่าส่วนตัว ก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน

กลัวว่าเชื้อจะยิ่งแพร่กระจายค่ะ ไม่ให้เข้าครับ มีรถ มีรถทหารมาหลายคันครับ
แต่ก็ไม่ได้เข้าไป แล้วก็ไม่มี มีผู้ว่ามาคุยด้วยครับ ผู้ช่วยผู้ว่าครับมา แต่ประชาชนก็มาประชุมที่นี่ครับ
แล้วผลสรุปก็คือ ประชาชนไม่ยอมรับครับ ไม่ให้ครับ จบตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ มันก็ไม่น่าให้เข้าไปแล้ว
พี่เพราะว่ามันเขตชุมชนนะครับ เพราะว่าเอามาก็แพร่กระจายเพราะว่าหลานมีหลาน

เรื่องการตั้งโรงพยาบาลสนามที่ตรงจุดนี้นะครับ
วันนี้นายวิรสักวิจิตแสงสี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันอยู่ในการพิจารณาของ
คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนะฮะ

ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลสนามนะฮะ

ความจริงแล้วตรงนี้ที่จะตั้งกันเนี่ย

เรียกว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครนะครับ
ทำหน้าที่ในการเป็นศูนย์
สำหรับการควบคุมดูแลพื้นที่

เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการทำงานนะฮะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
คือคนสมุทรสาครที่ออกมาต่อต้านเนี่ย

ในเมื่อคนสมุทรสาครเองเนี่ย

พื้นที่เป็นหลัก
อย่างที่หลายคนเรียกหรอก

โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันปุ๊บปั๊บ

ผมมาบอกกินอาหารที่สมุทรสาครปลอดภัย เที่ยวที่สมุทรสาครปลอดภัยเนี่ย

โรงพยาบาลสนามด้วย นะฮะเพราะว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยจะมีระบบในการป้อง ค่ะ
กันดูแลและความปลอดภัยอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะฮะในโรงพยาบาลสนามไม่ได้มี
ผู้ป่วยที่ติดโรคโควิด สิบเก้า มีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์นะฮะมีแพทย์ ค่ะ
มีพยาบาลมีใครต่อใครเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้น
คือหมอกับพยาบาลเองเนี่ยเขาไปอยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่อยากติดโรคโควิดสิบเก้า
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดการแพร่ระบาดหรือว่าเป็นอันตราย
ของโรคนะฮะในการดูแลตรงนี้นะครับตรงนี้โค
กสบคก็ฝากชี้แจงมานะครับเพราะว่าให้ดูตัวอย่างอย่างเช่น
โรงแรมที่กักตัวผู้ที่ต้องเข้าพื้น
ที่ในการกักตัวนะฮะหรือว่าดูแล